ใหญ่ของคนไทยนะคะเอาไงดีพวกเราภาวะกันไหมคะ
ตามหาวุ่นคนไข้ฝีดาดลิงหนีโรงพยาบาลหวั่นแพร่เชื้อ
แล้วพฤติกรรมนี่เสี่ยงกับการแพร่มาก ใช่ค่ะ
ชอบเที่ยวสถานบริการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง
ไม่ป้องกัน ตอนนี้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายนะคะ
ไทยรัฐหน้าหนังสือพิมพ์ร่างไงเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟัง ได้เลยค่ะปุ้ยชูไว้
ตามล่าไนเจรียหนีรักษาฝีดาดลิงเสี่ยงสูง๑๔๒ราย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะใครเสี่ยงบ้างก็ไปแสดงตัวแล้วไปตรวจดีกว่า
เพื่อความสบายใจ เพราะคุณจะรู้ตัวว่าคุณเสี่ยงไม่เสี่ยง แต่ว่าถ้าดู
จากต่างประเทศคนป่วยแล้วการแพร่ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์

นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ผู้ป่วยรายแรกแต่ดันหนีอีกนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องใหญ่ของจังหวัดภูเก็ตเลย
เมื่อวานนี้ที่สารกลางภูเก็ตนะถึงขั้นต้องปิดห้องประชุมกันเลยนะคะ
แล้วเรื่องนี้ทำให้คุณอนุทินนี่ปรี๊ดแตกมากเลยนะ

เมื่อวานนี้นายพิเชษปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตพลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงนะคะ
ร่วมกันแถลงยืนยันว่าไปพบผู้ป่วยฝีดาดลิงจริง
ที่จังหวัดภูเก็ตเป็นชายชาวไนเจเรียอายุสักประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีนะคะ
นี่คุณผู้ชมใครพบเห็นนายคนนี้นะคะแจ้งได้เลยนะคะนายออสมัน
นายออสมอนคนนี้แหละคุณผู้ชม มีอาการตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ต่อมาวันที่สิบหกกรกฎาคมเรียนพยายามไล่ไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะ ครับ
ต่อมา สิบหก กรกฎาคมนายออสมอนคนนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน
อาการเบื้องต้นทำไมถึงเข้าโรงพยาบาลรู้ไหมคะ
อาการเบื้องต้นไปพบว่านายคนนี้มีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกมีผื่นแดง
ตุ่มนูนแดงตุ่มน้องที่ขาหนีบทั้งสองข้าง
ลามลงไปถึงอวัยวะเพศ ก่อนที่จะกระจายกระจายตัวทั่วตัวเลยนะคะ
แล้วยังไปตรวจสอบเพิ่มเติมดอกจันทร์ตรงนี้เลยนะคะ
ยังพบประวัติว่าไปมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน

แล้วไปเที่ยวสถานบริการสถานบันเทิงต่างในพื้นที่หาดป่าตอง
สัปดาห์ก่อนก่อนที่จะมีอาการปรากฏ

หลังจากนั้นค่ะก็เลยมีการเก็บตัวอย่างนะคะ
ตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อ
ในระหว่างที่รอผลตรวจหาเชื้อเนี่ยนะคะ

ทีนี้ไล่ไทม์ไลน์กันต่อค่ะ
กรกฎาคมผลการตรวจจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ไปพบว่านายคนนี้ยืนยันว่าป่วยเป็นโรคฝีดาดลิงจริง
อันนี้โรงพยาบาลจุลาลงกรเนี่ยเขายืนยันมาแบบนี้นะคะ
ต่อมา สิบเก้า กรกฎาคมเพื่อที่จะยืนยันผลตรวจอีกรอบหนึ่ง
เอาให้แน่นะคะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันผลตรวจครั้งที่สองว่า
นายออสเมิลป่วยเป็นโรคฝีดัดลิงจริง
คราวนี้ทำยังไงเจ้าหน้าที่ก็พยายามติดต่อผู้ป่วย
ให้มารักษาที่โรงพยาบาลเรื่องใหญ่เลยค่ะ
ติดต่อนายออสมอนเนี่ยไม่ได้คราวนี้ต้องประสานตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อไล่ดูเส้นทางการเดินทางของนายออสมันคนนี้
ทีนี้ไปดูวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ตำรวจไปตรวจสอบข้อมูลนี่คุณผู้ชมดูหน้าจอพร้อมกันนะคะ
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดพบว่าข้อมูลของผู้ป่วยเนี่ย
เดินทางไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่หาดป่าตองอำเภอ กระทู้จังหวัดภูเก็ตอืม
เข้าพักยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะเขาจ่ายค่าเข้าพักเนี่ยเป็นเงินสดสองคืน
พฤติกรรมคือเจ้าตัวน่าจะรู้แล้วแหละว่าตัวเองต้องเป็นอะไรสักอย่าง
ก็เลยเก็บตัวอยู่แต่ในห้องพักไม่พูดคุยกับใคร
จนกระทั่งช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เดินทางออกจากโรงแรม
แล้วก็หายตัวไปเลยค่ะหายตัวไปเลยจนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะ
ว่าเจ้าตัวหายไปไหนแต่ว่าได้เบาะแสเบื้องต้น
ว่าน่าจะอยู่แถวจังหวัดสะแก้ว อันนี้ล่าสุดนะคะครับ
ทีนี้มาดูหน่อยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านว่าไง
ท่านบอกว่าตอนนี้กำลังให้ตำรวจตามไล่ล่าตัวผู้ป่วยรายนี้นะคะ
คุณอนุทินใช้คำว่าปรี๊แตกเลยนะ
ยืนยันว่าต้องมีบทลงโทษตามกฎหมายและจะใช้กฎหมายทุกฉบับที่มีอยู่เอาผิด
แล้วจะเนรเทศออกนอกประเทศไปด้วยนะคะ
ตอนนี้สั่งให้จับจับกลุ่มตัวเลย
วิธีการของเขาก็คือเอารูปของนายออสมันคนนี้ ไปแปะทุกจุดเลย
ใครเห็นนายคนนี้แจ้งเบาะแสเลยคุณอนุทินบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็ล่าสุดคุณอนุทินออกมาเปิดเผยบอกว่า
ได้รับรายงานจากกรมควบคุมโรคว่าไปพบหลักฐาน
มีชายชาวต่างชาติผิวดำรูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับนายออสมันคนนี้ค่ะ
ไปปรากฏตัวอยู่ตามแนวชายแดนจังหวัดสะแก้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลย
ประสานตำรวจให้ตรวจสอบข้อมูลดังกล่าว มันเป็นสัญญาณอะไรรู้ไหม
จะหนีออกแล้ว จะไปแล้ว เออจะออกทางนู่นประเทศเพื่อนบ้านแล้ว อ่าใช่ชายแดนไง
ค่ะ ทีนี้ข้อมูลทุกส่วนเลยมันตรงกันว่าค่อนข้างเชื่อได้ว่าอืม
นายคนนี้ที่บอกว่ามีรูปภัณฑ์สันธารผิวดำเป็นชายชาวต่างชาติเนี่ย
นี่คือนายออสเมน เบื้องต้นเดี๋ยวต้องรอกรมควบคุมโรค อืม
แถลงรายละเอียดอีกครั้งในวันนี้นะคะอยากให้ติดตามเรื่องนี้
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยนะคะ แต่ล่าสุดทางตำรวจก็ช่วย สืบมา

แล้วก็แจ้งว่าไปโผล่แถวแถวสระแก้ว ซึ่งอาจจะออกไปแล้วก็ไม่รู้ว่าไม่รู้เขาสืบเอ่อเขาสืบยังไง แต่ว่านี่คือ รายงานล่าสุด ผู้ชายคนนี้ชาวไนจีเรียเนี่ย ถ้าอยู่ในประเทศไทยตอนนี้จับได้แน่นอน จี พี เอส เหรอคะ
คุณผู้ชมที่มันน่าเป็นห่วงคือนายออสมอนคนนี้ ไม่ได้เพิ่งมาไทยนะ ค่ะ ใช่ ไม่ได้เพิ่งมาไทยมาไทยตั้งแต่ปีหกสี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาหกสี่ แล้วเพิ่งตรวจว่าเป็น ค่ะ
ฝีดาดลิง มันติดจากไหนอะ เออ ขนลุก อืม ติดจากไหน เนี่ยเรื่องใหญ่คือถ้าเกิดว่า
ถ้ามาตั้งแต่หกสี่เนี่ยนะคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยข่าวเรื่องฝีดาดลิงยังแทบไม่มีเลยนะ
ใช่ เนี่ยต้องเป็นเรื่องที่วิเคราะห์กันหนักๆเลยนะคะว่าสรุปแล้วนายออสมันคนนี้
ติดเชื้อฝีดาดลิงมาจากไหน เพราะไม่ได้เพิ่งเดินทางเข้ามาในไทย ครับ
แล้วโอเวอร์สเตย์อยู่ไทยเนี่ยเกินกำหนด สี่ถึงห้า เดือนแล้วด้วย เนี่ย อ๋อ
ด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่าคุณอนุทินก็เลยบอกว่าคาดว่าเจ้าตัวเนี่ย
ก็เลยไม่ยอมเข้ารับการรักษาเพราะอยู่ไทยเกินกำหนดไง
กลัวเรื่องของผิดกฎหมายไง ค่ะ คือเขามาตุลาใช่ไหม
มาตุลาเนี่ยขอวีซ่าเรียนภาษาก็เก้าสิบวัน ใช่มาตั้งแต่
ยี่สิบเอ็ด ตุลาหกสี่ดอม ขอเรียนภาษา เก้าสิบ วันใช่ไหม ครับ
ได้รับอนุญาตให้อยู่ไทยจนถึง สิบแปด มกราคม หกห้า
นี่เดือนเจ็ดเข้าไปแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยแจ้งว่าจะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่

แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าติดเชื้อฝีดาดลิง
จนกระทั่งตอนนี้ยังไม่มีใครตามตัวได้นะคะ

หนึ่งเจ้าตัวติดเชื้อฝีดัดลิงมาจากไหน
ไม่ใช่เชื้ออิมพอร์ตแน่นอนไม่ใช่เชื้อนำเข้าแน่นอน
สองตอนนี้เจ้าตัวอยู่ไหน
แล้วเตร็ดเตรไปตรงไหนอย่างไรบ้าง
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูลตัวเลขที่เป็นทางการ
ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนเรียนว่าเยอะกว่านี้

ผมขออนุญาตเคียงข่าวให้สามประเด็นสั้น
หนึ่งนะฮะคือตอนนี้ฝีดาดลิงมียารักษาไหม
ไม่มีรักษาไปตามอาการ
สองวัคซีนฝีดาดลิงที่เขาเพิ่งจะมีกันเนี่ย
เดี๋ยวไทยจะสั่งมาให้บุคลากรทางการแพทย์

ไอ้ฝีดาดคนวัคซีนที่องค์การเพศรัชกรรม
แช่แข็งไว้สี่สิบปีเนี่ยเขาไปตรวจสอบไปตรวจสอบแล้ว
พร้อมใช้งานถ้าจำเป็น
มีอยู่ประมาณสักห้าแสนโดสได้
แล้วก็ใครก็ตามที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ขึ้นไป
อันนี้คือน่าจะปลอดภัย
เพราะว่ามีการปลุกฝีกันไว้แล้วก่อนหน้านี้
เรื่องของฝีดาดลิงอะนะคะแต่ว่าอย่างเราเราเนี่ยเสี่ยงอืม